คุณผู้ชมค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก็จะมีพิธีแห่เทียนเข้าพรรษาตอนนี้นะคะหลายพื้นที่
โดยเฉพาะวัดวาอารามต่างก็มีการเตรียมความพร้อม
มีการเคลื่อนขบวนต้นเทียนมาเตรียมความพร้อมที่
ถนนรอบทุ่งศรีเมืองแล้วนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จาก

อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
คือต้นเทียนจากวัดกลางค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมาก
โดยทางหัวหน้าช่างก็บอกกับเรานะคะว่าใช้เวลา ยี่สิบเก้า วันในการแกะสลักเทียน
และคาดว่าจะได้ติดหนึ่งในสามด้วยค่ะ
นายวิชิตบุญจริงหัวหน้าช่างแกะสลักเทียนวัดกลาง
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
รูปแบบของขบวนเทียนพรรษาปีนี้
บอกเล่าถึงพุทธประวัติของศาสนาพุทธ
ในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา

ด้านหน้าเป็นพญานาคสามเสียนเทพเจ้าแห่งสายน้ำ
ขับเคลื่อนไปบนล้อเกวียนธรรมจักร

รวมระยะเวลาแกะสลักทั้งหมด ยี่สิบเก้า วันนะคะ
และก็คาดว่าจะได้รับรางวัลหนึ่งใน๓

พรคือ เชิญจุติเทพให้พระมารดาของพระ

โลกมนุษย์ครับ อ่า ใช้เวลากี่วันในการแกะคะ
เก้าวันครับ ใช้คนกี่คน ผู้ช่วยอีกห้าคนฮะรวมทั้งผมเป็นหกคน ครับ อ๋อเป็นหกคน สิบเก้าวันคาดว่าเราจะได้รางวัลไหมคะ ก็ไม่น่าจะพลาดครับหนึ่งในสามอยู่แล้วครับ
ขณะเดียวกันบรรดาขบวนต้นเทียนพรรษา
จากวัดต่างในจังหวัดอุบลราชธานี
ก็เริ่มเคลื่อนขบวนมาตามถนนโดยรอบลานทุ่งศรีเมือง
ขบวนตกแต่งและแก่สลักอย่างวิจิตรงดงาม
บอกเล่าความเป็นมาของพระพุทธศาสนาในรูปแบบที่แตกต่างกัน
แต่ยังคงซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้อย่างครบถ้วน
โดยมีแตรวงและชาวบ้านฟ้อนรำนำขบวนอย่างสนุกสนานคึกคัก
ส่วนบรรยากาศที่ลานทุ่งศรีเมืองสถานที่จัดงานฮีตศรัทธาราชธานีแห่งเทียนประจำปี สองพันห้า
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ให้ความสนใจมาเที่ยวชมศิลปะวัฒนธรรมของชาวอุบลราชธานีอย่างคึกคัก
ถนนสายเทียนสายธรรมและจุดถ่ายภาพอุ่นไอรักเมืองอุบล
รวมไปถึงกิจกรรมเยือนชุมชนและชมวิถีชีวิตในการทำต้นเทียน
ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาชมเป็นอย่างมากค่ะ
ก็ดีค่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานนะคะ
ก็เป็นประเพณีที่ทำต่อกันมายาวนาน
ก็มีแปลกไป ไปแต่ละปีก็ไม่ซ้ำนะคะ
อย่างเช่นที่เห็นในประชาสัมพันธ์มีอะไรนะหมูป่า
มีต้นเทียนหมูป่าอะไรนี่ก็ ทันยุคทันเหตุการณ์
สำหรับคืนนี้จะมีการแสดงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืน
ประกอบแสงสีเสียงเรื่องเกิดแต่
รวมถึงจะมีการเวียนเทียนเนื่องในวันอาสานหบูชาด้วยค่ะ
เวลา เก้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะขบวนต้นเทียนทั้ง ห้าสิบสี่ ต้นค่ะก็จะทำการแห่ไปโดยรอบบริเวณทุ่งศรีเมืองนะคะและก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาชมความงดงามของเหล่าต้นเทียนเหล่านี้เป็นจำนวนมาก